ในแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับสะพานปฐุมธานีหนึ่งนะครับ
พื้นที่จังหวัดปฐุมธานีเนี่ยฮะแถวแถวเนี้ยครับ

เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
แล้วผู้ที่เสียชีวิตนี่โอ้โห
ผู้ที่สาหัสนะครับ เป็น อดีต รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับสพสวนพริกไทยได้รับแจ้งเหตุค่ำเมื่อวานนี้มีผู้ที่ขับเรือเจ็ตสกีไปชนกับเรือสปีดโบ๊ท
แล้วถูกใบพัดฟันเข้ากลางหลังจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
คือนายจักริดพิบูลไพโรธอายุห้าสิบเก้าปี
ส่วนผู้ที่สาหัสคือรองศาสตราอาจารย์ดรบดินรัศมีเทศอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
เป็นอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับจากการสอบสวนนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บประมาณ สี่ห้า คนนะฮะ
กับเพื่อนชักชวนกันไปขับเจ็ดสกีในแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้กับสะพานปฐุมธานีหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

ขณะที่กำลังขับเจ็ดสกีอยู่นะครับเจ็ดสกีของนายจักริดนะฮะ
แล้วก็โดนใบพัดเรือฟันเข้าที่กลางหลังกับที่ขาด้านซ้ายจนขาเนี่ยเกือบขาด
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ก็เสียชีวิตนะฮะ
ส่วนรองศาสตราอาจารย์ดรบดินอาการสาหัสนะฮะ
ตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
สาเหตุคาดว่าช่วงนั้นอาจจะทัศนวิสัยไม่ดีหรือไม่ก็อาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบสอบสวนว่าคนขับเจสสกีเนี่ยจะคือใคร
รองศาสตราอาจารย์ดรบดินก่อนหน้านี้มีข่าวประสบอุบัติเหตุลอยคออยู่กลางทะเลนะครับ
ถ้าท่านจำได้ อาจารย์บดินทร์นะฮะ ตอนนั้นไปร่วมแข่งขันเจตสกีข้ามจังหวัด
เจสสกีข้ามจังหวัดเส้นทางจากสัตหีบชนบุรีไปถึงหมู่บ้านเขาตะเกียบ
อำเภอหัวหิน ที่ประจวบคิริขันเมื่อยี่สิบธันวาคมปีห้าแปด
แล้วก็หายไปในท้องทะเลระหว่างแข่งขันก่อนที่ช่วงเช้ายี่สิบเอ็ดธันวาคม
ประมาณหกโมงครึ่งนะหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะพบว่าอาจารย์บดินไปลอยคออยู่กลางทะเล
ในสภาพปลอดภัยร่างกายสมบูรณ์ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มาประสบอุบัติเหตุทางเจ็ตสกีอีกครั้ง ค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะครับส่วนนายจักริดพิบูลไพโรธอายุห้าสิบเก้าปีที่เสียชีวิตนะครับ
เคยเป็นรองผู้ว่าการพัฒนาธุรกิจของกฟผนะฮะแล้วก็มาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน